คุณผู้ชมคะกรณีน้องแบงค์ที่เป็นนักเต้นไปคว้ารางวัลระดับโลกมา
แล้วก็ถูกแก๊งวัยรุ่นมาทำร้าย
โอ้โหสมองได้รับการกระทบกระเทือน

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บุรีรำค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยก็มีการออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งห้ารายแล้วด้วย
กรณีของน้องแบงค์นายนพรัชบุญยรัฐอายุ ยี่สิบสาม ปี
ที่เคยไปคว้ารางวัลรองแชมป์โลกประเภทนักเต้นฮิปฮอปดับเบิลที่โปแลนด์

นี่ค่ะเป็นภาพตอนที่น้องได้รับรางวัล
ซึ่งตอนนี้น้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย

แล้วก็ไปนั่งรับประทานอาหารกับพี่ชายที่ร้านอาหารเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคม
แล้วก็โดนกลุ่มวัยรุ่นมาทำร้าย
คุณแม่น้องเนี่ยนะบอกว่าเป็นห่วงน้องเหลือเกิน

เพราะว่าหมอเหมือนกับเจอเป็นก้อนเลือดอยู่ในสมอง
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็ลูกเองห่วงเรื่องงาน
แบงค์ก็ห่วงทีมงานที่ต้องเดือดร้อนไปด้วย

เพราะว่าคนที่ก่อเหตุมาทำร้ายน้อง

แล้วไม่รู้ว่ากระบวนการยุติธรรมจะจัดการกับคนร้ายได้ไหม
ป้าของน้องแบงค์บอกว่าโอ้โห
กลุ่มวัยรุ่นที่มาทำแบบนี้เหมือนกับจะเอาให้ตาย
ตอนนี้อยากถามเหลือเกิน
ว่ากลุ่มนั้นมาทำร้ายน้องแบงค์หลานฉันทำไม

แล้วนี่เรื่องราวก็เกิดขึ้นมาหลายวันแล้ว
ทำไมถึงยังจับตัวไม่ได้สักที
ทีนี้ค่ะทางพนักงานสอบสวนสพลหารทราย
เขาก็เร่งสอบปากคำญาติคนเจ็บรวมถึงพยานแวดล้อมแล้ว

แล้วล่าสุดเนี่ยก็มีการออกหมายจับนะคะ
คุณผู้ชมศาลจังหวัดนางรองได้อนุมัติหมายจับ
นายกล้า นายมอส นายตาน และนายโจ
อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นวัยรุ่นในอำเภอละหารทรายที่จังหวัดบุรีรำ
ที่พบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดว่าเข้าไปทำร้าย
น้องแบงค์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งตอนนี้ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสี่คน

แล้วก็จากการสอบสวนของจากการสอบถามจากร้อยตำรวจเอก
อนุสรศรีพรมซึ่งท่านเป็นรองสารวัตร

ท่านก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุปั๊บ
ก็มีการออกหมายเรียกผู้ต้องสงสัยทั้งห้าคน
มีในจ๊าบคนเดียวที่มาพบพนักงานสอบสวน

ในกล้าในมอสในตานในโจเนี่ย
ยังไม่มาพบตามหมายเรียกเรียกไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าไม่มาพบอีกเนี่ยนะคะหลังจากเรียกไปแล้วสองรอบ
ก็จะออกหมายจับตามขั้นตอน

เขาบอกแบบนี้คุณทัศนัยบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยว

ตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเรียกตัวนายจ๊าบ
มาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง

บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ปล่อยตัวไป

มาแสดงความบริสุทธิ์กับพนักงานสอบสวนแล้ว
แล้วสาเหตุที่ออกหมายเรียกในจ๊าบเป็นคนแรก
เพราะว่านายจ๊าบเขาเคยมีประวัติอาชญากรรม

คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจ
แล้วก็อยากให้จับตัวผู้ก่อเหตุได้โดยเร็ว
อีกหนึ่งคนที่ให้ความสนใจก็คือคุณชินชินวุฒินะคะ
เป็นภาพของน้องแบงค์เพราะว่าคุณชินกับน้องแบงค์เนี่ย

มีการอัปเดตอาการของน้องแบงค์ด้วยนะบอกว่าตอนนี้น้องแบงค์พูดได้แล้ว
แล้วเหมือนกับคุณชินวุฒิเขาก็ตั้งคำถามถึงวัยรุ่น
ว่าใจทำด้วยอะไรทำไมเขานอนนิ่งแล้วยังจะไปซ้ำเขาอีก
ยังจะเอาขวดยังจะไปเอาเก้าอี้ฟาดแบบนี้เนี่ยมันเกินคำว่าทำร้ายร่างกายแล้ว
แล้วคุณชินวุฒิเนี่ยนะคะโพสต์บอกว่าฝากถึงกระทรวงยุติธรรม
ให้ทำให้เห็นหน่อยว่าคนร้ายต้องมารับโทษสงสารน้อง
ก็น่าจะเคยร่วมงานกันเพราะว่าคุณชินเขาก็ชอบเต้นอยู่แล้ว
ถูกเขามีคลิปเต้นออกมาด้วยกันก่อนหน้านี้กับน้องแบงค์นะคะ